อีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งเข้ามากันอย่างต่อเนื่อง

หรือว่าในโลกออนไลน์ตลอดช่วงระยะเวลาของปฏิบัติการค้นหาเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็ลูกทัพฟ้าทั้งสามนายนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าพบซากแล้วก็พบร่างที่ไม่มีลมหายใจแล้วของลูกทัพฟ้าทั้งสามนาย
บรรยากาศในโซเชียลก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
โดยแฟนเพจของกองทัพอากาศไทยหลังจากที่ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้า
ก็มีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นโทนสีขาวดำนะคะ
แล้วก็ภาพเครื่องบินสามลำที่เตรียมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
เป็นการไว้อะไรแด่ทหารอากาศทั้งสามนาย

เราจะจดและจำชื่อเสียงและวีรกรรมของท่านไว้ตราบนานเท่านานค่ะ
แด่สองนักบินและช่างเครื่องฮอฮิวอี้พาพวกเขากลับบ้าน
แม้ว่าจะมีแต่ร่างไร้วิญญาณแล้วก็ตาม
เช้าตรู่วันนี้เพื่อนของหนึ่งในทหารสามนายยังนำปลาแซลมอนมาจากลบบุรี
มาให้แม่ครัวที่เทศบาลทำข้าวต้มปลาแซลมอนเลี้ยงทีมงานอยู่เลย
เพราะมีความหวังว่าวันนี้จะได้เจอเพื่อนรักค่ะ
เมื่อน้องชายของนาวาอากาศตรีพิสิทธิเตชะเสนทราบข่าวการจากไปของพี่ชาย
ก็พูดขึ้นมาสั้นนะคะว่าไม่เสียใจครับเราคือทหาร
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อทางโทรศัพท์แค่ประโยคเดียวว่าไม่ต้องเสียใจนะครับพ่อ
และพันธาอากาศเอกวิสุทธิพุทธรักษา
ขอแสดงความเสียใจแด่เพื่อนช่างเครื่องบิน สามสิบหก ทอ และนักบินทั้งสองด้วยค่ะ